มาตรการทั่วประเทศเรารอแต่มาตรการแต่ละจังหวัดเนี่ยจะแตกต่างกันไป
โดยเฉพาะช่วงเวลานี้หลังจากปีใหม่
กรุงเทพมหานครนะคะจะตั้งด่านตรวจ สิบสี่ จุดด้วยกัน
เพื่อที่จะคัดกรองประชาชนที่เดินทางออกนอกกรุงเทพมหานคร
ไปเที่ยวกลับภูมิลำเนาและจะกลับมาที่กรุงเทพมหานครอีกครั้งนะคะ
หลัดกรุงเทพมหานครมีหนังสือด่วนที่สุดค่ะ
กำชับให้สำนักงานเขตที่เกี่ยวข้องจัดตั้งด่านคัดกรอง
เพื่อควบคุมและตรวจคัดกรองผู้ที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ
จุดรอบกรุงเทพมหานคร

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปลงพื้นที่ค่ะ
ไปดูจุดคัดกรองที่หน้าปั๊มน้ำมันปตทสาขาพระรามสอง
เขตบางขุนเทียนถือว่าเป็นจุดสำคัญ
เพราะจุดนี้เป็นจุดที่ใครก็ตาม
เดินทางจากสมุทรสาครจะกลับเข้ากรุงเทพจะต้องผ่านนะคะ

ประชาชนที่สัญจรด้วยรถโดยสารสาธารณะ

ทุกคนต้องลงจากรถแสดงบัตรประจำตัวประชาชน
เข้าตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
แต่ถ้าเป็นต่างด้าวเข้าจุดซักประวัติเลยค่ะ
ลงบันทึกว่าพักอยู่ที่ไหนมาจากประเทศอะไร
แล้วกำลังจะเดินทางไปที่ใด
หากพบว่าเป็นแรงงานต่างด้าวที่มาจากสมุทรสาคร
จะถูกส่งตัวกลับทันทีห้ามเข้าพื้นที่กรุงเทพ

เป็นต้นมาพบว่ามีต่างด้าวเดินทางจากสมุทรสาครค่ะ
ไปยังห้างสรรพสินค้าแถวพระรามสอง
แต่ถูกส่งตัวกลับหกราย
ทุกคนบอกว่าไม่ทราบว่าไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้นะคะ